หลังจากสารพิพากษาจำคุกสองปีสิบสี่เดือนนายเปรมชัย
เรื่องของล่าสัตว์ป่านะคุณผู้ชม
ล่าสุดนายเปรมชัยมีการร้องขอขอให้มีการตรวจร่างกาย
และขอออกไปรักษานอกเรือนจำเพราะมีอาการป่วยถึงเจ็ดโรค
แต่ทางโฆษกของกรมราชธรรมยืนยันถึงแม้จะเป็นเจ็ดโรค
แต่เจ็ดโรคที่เป็นนั้นไม่น่าห่วงสามารถรักษาในเรือนจำต่อไปได้นะครับ
นายธวัชชัยชัยวัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมราชธรรม
ฐานะที่เป็นโฆษกรมราชธรรมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
จากการตรวจสอบกรณีของนายเปรมชัยผู้ต้องหาในคดีล่าเสือดำ
ถูกพิพากษาตัดสินจำคุกไปแล้วโดยที่ไม่รอลงอาญานะครับ
เรือนจำทองผาภูมิตั้งแต่เมื่อคืนนายเปรมชัยมีอาการเครียดนะครับ
นอนไม่หลับแต่ก็ยังสามารถรับประทานอาหารแบบอ่อนได้
ประจำเรือนจำของทองผาภูมิได้ตรวจสอบอาการเจ็บป่วยแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยก็มีอาการโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจ
ไขมันพอกตับต้อกระจกและอื่นรวมเจ็ดโรค
แพทย์วินิจฉัยว่านายเปรมชัยยังไม่มีความจำเป็น
ต้องออกไปรักษานอกเรือนจำทองผาภูมิ
เนื่องจากโรคอาการต่างยังอยู่ในอาการเบื้องต้
และสามารถรับประทานยาและรักษาตัวในเรือนจำต่อไปได้ครับ
อาการที่ดวงตาที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดต้อกระจก
มันมีการระคายเคืองตามภาวะปกติแต่ต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อ
ส่วนภาวะที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของอาการเครียดครับ

ตอนนี้แพทย์ก็เฝ้าระวังแล้วก็ดูอาการอย่างใกล้ชิด
ย้ำว่ารักษาตัวในเรือนจำต่อไปได้นะครับ